กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เชอรี่ได้บอกเอาไว้เบรกที่แล้วนะคะ
ว่าเราจะมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะ
สำหรับภาพยนตร์ขายขำของพี่โต๊ะพันธมิตร
ติเนี่ยคนนี้เป็นนักภาคอย่างเดียวมาคราวนี้เขาขอมาเป็นผู้กำกับบ้างนะคะกับ
ภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่านายไข่เจียวเสี่ยวต่อปิโดค่ะ
แค่ชื่อก็น่ากินแล้ว ว่าเป็นหนังตลกอย่างแน่นอนนะคะ
ของค่ายสหมงคลฟิล์มเขาค่ะก็ได้เลิกงามยามดีเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ขนทัพนักแสดงนำมาโดยนักร้องลูกทุ่งหนุ่มก้องห้วยไร่นะคะ
โดดมาชิมลางงานภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกด้วย
พร้อมด้วยสิงโตนำโชคเซฟานีอวานิกและคุณภัยศาลขุนหนูนะคะ
แถลงข่าวเปิดตัวความฮากันไปแบบอิ่มท้องเลยทีเดียวค่ะแถลงข่าวไปเจียวไข่แจกนักข่าวไปด้วยนะคะ
นี่แหละเปิดตัวความฮากันแบบประชันเสน่ห์ปลายจวักด้วยการทอดไข่เจียว
บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือการตีไข่ของแต่ละคนนี้นะคะไม่มีใครยอมใครเลยจ้า
แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของมิตรภาพของเพื่อนห้าคนที่ต่างฐานะแล้วก็ต่างสายงานอาชีพกันมาค่ะ
แต่ว่าร่วมมาเป็นแรงผลักดันให้กันและกันนั่นเอง โดยผู้กำกับและทีมนักแสดงขอการัน ตีความ สนุกว่า อัดแน่นอย่างแน่นอนค่ะสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วมานั่งคิดว่าจะทำหนังสักเรื่องที่เป็นอาชีพที่คนในเมืองเห็นตลอดเวลา ก็ไปเที่ยวข้าวสารไปเดินเดินดู ก็เห็นเขาเข็นรถขายไข่เจียวกัน กระทงละสิบห้าบาทสิบบาทก็กินกันได้แล้วอร่อยแล้ว ผมเลยคิดว่าอาชีพนี้มันมันน่าสนใจนะ มันติดดินดี เมื่อไข่เจียวมันติดดินเนี่ย มันมีอาชีพทนาย อาชีพนักบิน อาชีพอาจารย์มหาลัย พี่บอลนี่คือหมอสัน ซึ่งทุกคนนี่คนละชั้นกันในไข่เจียวเลย ทุกคนต้องมีมุมที่ขำๆและตลกเฮฮา
แล้วทุกคนมีมีสิ่งซึ่งมีจิตใจเป็นคนที่พร้อมจะคบใครก็ได้ คนอยู่ข้างทางก็คบได้ ขอให้มันจริงมาใจมาคบกันได้หมดเลยนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ห้าอาชีพนี้มันอยากให้คนดูไปดูว่ามันคบกันได้ยังไงเราลองหนังนี้เสิร์ฟไข่เจียวกันทั้งเรื่องแน่ๆไข่เจียวหลายยี่ห้อหลายรูปแบบเลยนะครับ สนุกแน่นอนเป็นหนังหนังแบบขำๆอารมณ์ดีแอบมีสาระ มันเป็นอะไรที่มันท้าทายมากครับจากจากหนุ่มลูกทุ่งธรรมดาคนหนึ่งการันตีตัวเองการันตีตัวเองนะครับว่าผมพยายามมาก
ฟัง เสียงพี่โต๊ะแล้วนึกถึงงานภาคมาเลยนะเสียงโจซิงฉือเฉินหลงเนี่ยมาเลย เสียงพี่ แกเออไม่ได้แค่มีดีแค่ภาคเสียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้น นี่แหละมาเป็นผู้กำกับด้วยไป พิสูจน์ฝีไม้ลายมือความฮากันได้นะคะนายไข่เจียวเสี่ยวตอปิโดฮากันลั่นโรงแน่นอนนะจ๊ะ อืม เรื่องอะไร โอ้เนาะเสียงหล่อ ค่ะ ใช่ ใช่แล้วโดยเฉพาะแฟนคลับพี่ก้องห้วย
ไร่นะเขาบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยนะที่โดดมาชิมงานภาพยนตร์เป็น ครั้งแรกสำหรับนักร้องลูกทุ่งนะคะพี่ก้องห้วยไร่นั่นเองยังไงก็ต้องรอติดตาม เนาะ ค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดไป ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ถือป๊อปคอร์นนะฉันจะถือข้าวไข่เจียวเข้าไปกิน จะโดนไล่ ออกจากโรงภาพยนตร์หรือเปล่าไม่รู้ เออเพราะว่าไม่งั้นจะต้องหิวแน่นอนเลยเพราะแค่ดูเมื่อกี้ดิฉันว่าคงไม่ได้เอาเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ